ข่าวไทยรัฐทีวีเราเกาะติดเหตุการณ์นี้มาตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ในช่วงแรกๆนะครับ
โดยตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ
ก็ทางเจ้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ
ว่าจะเป็นทางเจ้าที่ ปพเองนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ มูลที่ป่อเต็กตึงนะครับ
แล้วก็ทางสถานีดับเพลิงพระขนงนะครับ
ได้นำกำลังเข้ามา ตรงบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้เองอ่า
ทางเจ้าที่ได้ทำการเคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตที่อยู่จุดด้านในนะครับ
ซึ่งคาดว่าเป็นผู้ที่ขับรถแคลนะครับ
แล้วก็เจอผู้เสียชีวิตตรงบริเวณจุดนั้นหนึ่งลายนะครับ
ทำการเคลื่อนย้ายออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
แต่อีกจุดหนึ่งนะครับที่ทางเจ้าที่ระบุไว้นะครับ
ซึ่งอยู่ในของโซนเอนะครับมีคาดว่าจะมีผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ภายในนั้นนะครับ
สองรายนะครับแต่ข้อมูล ยังไม่ชัดเจนนะครับว่า
จะยังมีผู้รอดชีวิตอยู่หรือไม่นะครับแต่สิ่งที่อ่า
อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับก็คือน่าจะอยากจะเห็นผู้รอดชีวิตนะครับ
ก็คือไม่อยากจะเห็นใครที่เสียชีวิตอยู่ตรงบริเวณจุดนี้นะครับ
ก็คือทางเจ้าที่ก็จะให้เห็นการทำงานของทางเจ้าหน้าที่นิดหนึ่งนะครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในจุดเกิดเหตุนะครับทางเจ้าหน้าที่เองนะครับ
เขาก็ได้แบ่งพื้นที่ของอาคารตรงนี้นะครับออกเป็นสี่ส่วนนะครับ
นั่นคือโซน A โซน B โซน C และโซน D นะครับ
ทางเจ้าที่ก็มีการแบ่งหน้าที่การทำงานกันอย่างชัดเจนมีการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานเขตเองทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเอง
แล้วก็ในส่วนของมูลที่ปเต็กตึงนะครับ ก็ได้ทำการวางแผนไปก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก็ นี่นะครับก็คือจะมีผู้เสียชีวิตนะครับ
ทางเจ้าที่ได้ค้นพบแล้วนะครับยืนยันนะครับในเบื้องต้นก่อนนะครับ
ก็คือทั้งหมดเนี่ยอ่าสามรายนะครับรายแรกนะครับ
ทางเจ้าที่ค้นพบเมื่อเวลาสิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับส่วนอีกสองลายเนี่ยนะครับ
เจ้าที่ตรวจพบเมื่อเวลาสิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีแต่สองลายนี้นะครับ
อ่ายังไม่ทราบว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับยังไม่สามารถทำการค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือออกมาได้นั่นเองนะครับ
ทางเจ้าที่ก็อยู่ระหว่างเร่งทำการค้นหากันอย่างสุดความสามารถนะครับคงจะต้องติดตามกันนะครับ
ไปแล้วก็ให้กำลังใจทางเจ้าที่ที่อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะครับณตอนนี้เองนะครับ
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้อ่าก่อนที่เราจะเข้ามาถึงนะครับ
ยังไม่มีการประเมินสถานการณ์หรือยังไม่มีการตรวจสอบความปลอดภัยของตัวอาคารจากวิศวกรที่ชำนาญการเกี่ยวกับเรื่องของตัวอาคารนะครับ
ล่าสุดตอนนี้ทางเจ้าที่เองเนี่ยนะครับเขาก็ได้เข้ามาประเมินนะครับความมั่นคงความแข็งแรงของอาคารนะครับ
เพื่อที่จะป้องกันในเวลาที่ทางเจ้าที่กู้ภัยเข้าไปทำการค้นหาเนี่ยจะไม่ทำการ ถล่มลงมาอีก นะฮะ
เห็นได้ว่าข้างในเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างทำการ ค้นหา ผู้รอดชีวิตนะครับ
รวมไปถึง เพื่อที่จะต้องการเข้าไปให้ถึงจุดเกิดเหตุตรงที่ แจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตตรงตรงจุดนั้นนะครับ
คือก็คือเบื้องต้นก็คือสองรายนะครับจากที่เราได้รับแจ้งกันเข้ามานะครับ จะเห็นได้ว่า ทางเจ้าที่มูลที่ปอเต็กตึ
เนี่ยนะครับได้มีการเตรียมผ้าขาวแล้วก็กระดาษนะครับเพื่อที่จะ มารอรับร่างของผู้เสียชีวิต ในจุดนี้นะครับ
การทำงานก็ยังคงเป็นไปอย่างเข้มข้นและเข้มแข็งนะครับที่เกิด หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับทางเจ้าที่ก็
เร่งรุดเข้ามาตรวจสอบในจุดเกิดเหตุนะครับเดี๋ยวจะ คุยกับพี่มูลที่ปอเต็กตึงตอนนี้นิดหนึ่งนะครับพี่ครับตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เราพบอะไรบ้างครับ ครับ
รายงานล่าสุดนะครับตอนแรกทีมเข้าถึงก็คือค้นหาเป้าหมายรายแรกซึ่งอยู่กับแมคโครนะครับช่วยเหลือออกมาแล้วแต่เสียชีวิตนะครับหนึ่งรายอยู่บนรถตอนนี้รายที่สองซึ่งอยู่ด้านด้านข้างตัวอาคารนะครับเพิ่งกู้เพิ่งเสร็จนะครับเพราะว่าลักษณะเนี่ยถูกแผ่นปูนกดทับแล้วมีสิ่งกีดขวางจำนวนมากนะครับพร้อมเจ้าที่ปภนะครับเจ้าที่สำนักป้องกันและบรรเทา

เป็น ร่างของผู้เสียชีวิตที่ เป็นชิ้นส่วนนะครับที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะกระจัดกระจายนะครับเป็น พูดง่ายๆก็คือเป็นครึ่งตัวท่านเองนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเจ้าที่ยังไม่สามารถนำออกมาได้ทั้งหมดนะครับนี่เป็นเพียงชิ้นส่วนหนึ่งของผู้เสียชีวิตนะครับเจ้าที่ก็ได้นำออกมาแล้วนะครับก็ สิ่งที่ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับแต่ก็เกิดขึ้นแล้ว

เราจะพาไปพูดคุยนะครับเจ้าที่อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ อ่า
เป็นชุดกู้ภัย แต่ว่าตอนนี้ทางเจ้าที่นะครับก็
ทำการ กันคนที่จะไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ
เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้ยังไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ว่าทางเจ้าที่ก็มีการ ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปในบริเวณ อาคารดังกล่าวนะครับ
ซึ่งจะอนุญาตให้เฉพาะอยู่ในบริเวณเชือกกั้นตรงเท่านั้นนะครับ จุดนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ก็คือจะเป็นกองอำนวยการเป็นศูนย์ควบคุมในการทำงาน
เป็นการวางแผน ว่าจะทำการเข้าไปช่วยเหลือหรือทำการกู้ภัยข้างในอย่างไรนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ทาง ส่วนของการควบคุมในการสั่งการเจ้าที่รวมถึงอาสาทุกนายนะครับ
ใครที่จะเข้าไปบริเวณจุดนั้นนะครับก็จะต้องมีการเข้ามารายงานตัวตรงจุดนี้ก่อน นะครับ
หรือเข้ามารายงานตัวกับคอมมันเดอร์นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นชุด นี่นะครับ
มีการเรียกชุด คอมมันเดอร์เข้ามารายงานตัวเพื่อที่จะ รายงานสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น
เพื่อที่จะนำมาสรุปแล้วก็ปรับแผนการทำงานช่วยเหลือต่อไปนะครับตอนนี้ก็มีการเรียกคอมมันเดอร์ของมูลที่ปอเต็กตึง
คอมมาเดอร์ของชุดปอพนะครับคอมมาเดอร์ของชุดทหารก็เข้ามาทำการ อ่า
ประชุมสรุปร่วมกันนะครับหลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่ไปได้กว่า สี่ชั่วโมงแล้วนะครับ
ล่าสุดตอนนี้ทางเจ้าที่ก็มีการสรุปเพื่อที่จะมาวางแผนต่อไปนะครับ
อย่างที่เรา คุยกันเมื่อกี้กับทางเจ้าที่ปเต็กตึงนะครับ
ก็บอกว่าตรงจุดนี้ก็เท่ากับตอนนี้นำสามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ออกมาได้สองลายแล้วนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อ่าอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับที่เจ้าหน้าที่ได้มาร์คเอาไว้เนี่ยนะครับ
ก็อยู่ระหว่างทำการค้นหานะครับจะเห็นได้ว่ามีสุนัขนะครับ
ที่ถูกฝึกมา เป็นการค้นหาผู้รอดชีวิตหรืออ่า
เข้าไปทำการกู้ภัยในตัวอาคารที่ซากประหักพังนะครับสุนัขเหล่านี้
เป็นสุนัขที่เป็นในส่วนของ ทางเอกชนนะครับ
ที่ส่งมาร่วม ภารกิจในครั้งนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา
นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงจุดนี้นิดหนึ่งนะครับ
มีความเคลื่อนไหว อย่างไรนะครับตรงจุดนั้น อาคารแห่งนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าเข้ามาจากปากซอยเนี่ย
ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับเข้ามาก็จะเจอเลยนะครับ
ทางด้านซ้ายมือ นะครับห้อมล้อมด้วยอาคารต่างต่าง
แล้วก็ชุมชนของชาวบ้านรวมไปถึง โรงเรียน นะครับ
ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับตอนนี้ของพี่เล็กชุดของพี่เล็กพี่ใหญ่ครับ
ตอนนี้ตอนนี้เราสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงครับ
ก็ตอนนี้นะครับใส่เจ้าหน้าที่ในเรื่องของโครงสร้าง
กำลังประเมินสถานการณ์อยู่นะครับว่าจะสามารถเข้า
ค้นหาได้เลยหรือเปล่านะครับแต่ในเบื้องต้นตั้งแต่เช้าที่มาถึงกัน
ก็เจอแล้วสองลาย นะครับตอนนี้ก็มีในทีมก็จะมีเคนายมาเพิ่มอีกสองตัว
นะครับนี่ของตัวนี้ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเมื่อ
ซีนเซฟแล้วทีนี้ก็ในเรื่องของการกู้ภัย
ก็จะเข้าสู่พื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ขอให้โชคดีวันนี้
อย่าให้มีฝนถ้ามีฝนก็จะลำบากกว่าเป็นอุปสรรคมากต่อการกู้ภัยมาก
พี่เล็กเรามองย้อนกลับไปกับเหตุการณ์ที่เกิดเกิดขึ้นอย่างเช่นที่คลองหกปฐุมธานี
เทียบกับตรงจุดนี้มันแตกต่างกันยังไงมันทำงานลำบากกว่ากันไหม
คือคือตรงคลองหกเนี่ยหนึ่งด้วยสถานที่มันมันกว้าง
ฉะนั้นเนี่ยในการเข้าสู่พื้นที่มันจะง่ายกว่าแต่อันนี้มันจะแคบ
แล้วก็ด้วยประชากรหรืออะไรนะมันจะไอ้นี่ส่วนในเรื่องโครงสร้างการพังลงมาเนี่ย
ก็ยากกว่าเพราะว่าดูแล้วในโครงสร้างมันมันเบียดเสียดมาก
ฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตข้างในเนี่ย
ก็สามารถใช้อุปกรณ์หนักได้แต่เนี่ยยังไม่สามารถ
ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเรายังให้ความหวังกับผู้
รอดชีวิตอยู่เสมอหรือว่าเราไม่ต้องยี่สิบสี่ผมตีให้แบบ
มากกว่านั้นสี่สิบแปดชั่วโมงดีกว่าเพราะว่าทุกคนมีโอกาส
ฉะนั้นในในฐานะนักกู้ภัยทุกคนหรือว่าที่มาในทีมทั้งหมดก็ได้
หรือว่าทางปพหรือทุกหน่วยเนี่ยเราเล็งเห็นในเรื่องเรื่องของของ
ชีวิตเป็นที่ตั้งก่อนแต่หลังจากนี้ถ้าเกิดผู้เชี่ยวชาญในเรื่อง
โครงสร้าง วิเคราะห์แล้วสามารถที่จะเข้าสู่การปฏิบัติงานได้
ก็จะเริ่มทันทีเลยครับ เอ่อในตัวอาคารนี้มั่นใจมากน้อย
ค่ไหนครับว่าเราเข้าไปแล้วเราจะปลอดภัย ก็คืออย่างอย่างที่เรียนให้
ว่าตอนนี้คือรอทางทางอาจารย์ธเนธถ้าอาจารย์ธเนธบอกว่า
โอเคเขาแต่อาจจะไม่ได้เข้าทีเดียว แบบ ก็คงจะแบ่งเป็นส่วนส่วนส่วน
เพราะว่าตอนนี้ทางทางของปพเนี่ยเจ้าของพื้นที่ก็ตอนนี้บริหารจัดการ
ยังไงเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยเราที่ได้ผู้เสียชีวิตมาหนึ่งลาย
แล้วก็เมื่อสักครู่อีกหนึ่งลายเนี่ยตอนนี้คาดว่าขอให้มีความหวัง
กับทุก ทุกลมหายใจว่ายังมีผู้รอดชีวิตอยู่เพราะว่าข้อมูลดิบเบื้องต้น
บอกว่ายังมีทั้งหมดสี่ลายใช่ไหมครับที่ที่ได้รับทราบข่าวมาตอนนี้มีสอง
ลายเสียชีวิต ถ้าเกิดภาวนาข้อให้สองลายเนี่ยขอให้รอดชีวิต ขอให้เรา
โชคดีขอให้เขาโชคดีได้เจอกันครับ เดี๋ยวจะรายงาน เพราะว่าเคนายเพิ่งมาถึงด้วย นี่คือกำลังจะเข้าไปในจุดเกิดเหตุ ครับครับ ทีมเคนายครับตอนนี้สุนัขที่เราเห็นทั้งสองตัวเนี่ยนะครับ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
การดมกลิ่นของสุนัข ก็ถามว่าก็เป็นเป็นอย่าถือว่าโชคดีเลยนะถือว่าเป็น
สิ่งที่สนับสนุนให้เราทำงานได้ได้ง่ายขึ้นเอื้ออำนวยให้กับน้อง
หมามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คงเป็นโชคร้ายของของสถานที่นี้
กลุ่มไทยอาสาสมัครสุนัขกู้ภัยค่ะ เป็นเป็นอาสาสมัครค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้พันธุ์อะไรนะฮะเชฟเฟิร์ดเยอรมันเชฟเฟิร์ด บีเกิล
นะครับคุณผู้ชมครับสุนัข ของสุนัขแต่ละตัวเนี่ยนะครับ
ถูกผ่านผ่านการฝึกมาอย่างดีนะครับอย่างตัวนี้ก็เยอรมันเชฟเฟิร์ดเนี่ยนะครับ
เขา ถูกฝึกออกมาเพื่อที่จะค้นหาผู้รอดชีวิตนะครับ
สุนัขมีความพิเศษกว่ามนุษย์อย่างไรนะครับจมูกของเขานะครับ
มีประสาทสัมผัสมากกว่ามนุษย์นะครับจำได้ว่าน่าจะมาสัก สามถึงสี่พัน เท่าเลยทีเดียว
ถึงไหมฮะเกินค่ะเกินอีกนะฮะ มาละล้านกว่าเท่าเลยนะครับ
ก็คือว่าอย่างคือสุนัขเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าเขาจะจมูกไวมากครับครับ
มูกเขาจะไวมากนะครับ ประสาทสัมผัสเขาจะมากกว่ามนุษย์นะครับ
อย่างเมื่อกี้เขาบอกว่ามากกว่ามนุษย์หลายเท่าเลยนะครับ
สามสี่พันเท่าถึงล้านเท่าเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้ สถานการณ์สภาพอากาศวันนี้
ค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวยการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
จากว่าอากาศไม่ค่อยร้อนแต่อย่างที่บอกไปถ้าเกิดอากาศร้อนเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นอุปสรรคระดับหนึ่งนะครับที่จะไม่สามารถทำไปลดระดับ
ความสามารถของสุนัขที่จะเข้าไปค้นหาผู้รอดชีวิตนะครับ ยืนยันจากพี่เล็ก
พี่เล็กพี่ใหญ่นะครับฝันดีฝันเด่นนะครับ
ศิลปินดาราจิตอาสาอีกกลุ่มหนึ่งที่อุทิศตนเข้ามาทำงานในเรื่องของ
กู้ภัยนะครับเข้ามาทุกสถานการณ์เลยนะครับ
ก็ว่าได้นะครับใครรู้จักพี่เล็กพี่ใหญ่ก็คงจะจะรู้จักกันดี
พี่เขาเป็นกู้ภัยนะฮะ โอกาสที่ ที่เกิดขึ้นนะครับ
เชื่อว่าขอให้มีมากนะครับหวังที่จะพบผู้รอดชีวิต
แต่ว่าสิ่งที่เราไม่คาดฝันและสิ่งที่เราไม่อยากเจอ
เราก็เจอผู้เสียชีวิตแล้วสองลายอย่างที่ได้เห็นไปนะครับ
ต่อจากนี้ก็คงจะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับว่าทางเจ้าที่
หลังจากที่เข้าไปทำงานกว่าสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยนะครับ
ต่อจากนี้เขามีการปรับแผนและดำเนินการอย่างไรนะครับ
หลังจากที่มีการเรียก คอมมันเดอร์นะครับ
หรือว่าหัวหน้าชุดของแต่ละชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง
กองทัพบกเองนะครับหรือทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
หน่วยงานปพนะฮะหรือทางเจ้าที่ อาสาสมัครมูลที่ปอเต็กตึงมูลที่ปอเต็กตึง
ก็เข้ามาร่วมบูรณาการเพื่อที่จะร่วมทำการค้นหา นะครับ
ในช่วงรอบสองนี้นะครับนี่ก็จะเห็นว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
ก็ เป็นการรวมตัว นะครับแล้วก็ เช็คจำนวนนะครับ
แต่ละชุดที่จะเข้าไปนะฮะการทำงาน ในนี้นะครับ
ไม่ใช่ว่าใครเข้ามาแล้วจะเดินดุยเข้าไปเลยไม่ได้นะครับ
ตอนนี้เขามีการปรับแผนมีการทำงานกันอย่างเป็นระบบนะฮะ
หัวหน้าชุดต้องมารายงานตัวกับ คอมมันเดอร์ ว่านำลูกทีมเข้ามาทำงานกันกี่คน
กี่คนนะครับหลังจากนั้นก็จะปล่อยมาเป็นชุดชุดชุดนะครับ
แล้วก็เข้าไปทำงาน ตามจุดที่มีการมาร์คเอาไว้นะครับ
ซึ่งเจ้าที่เองเนี่ยเขาก็มีการแบ่ง พื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนนะครับ
ก็มีการกำหนดจุดว่าจุด A จุด B จุด A จุด B จุด C แล้วก็จุด D นะครับ
เพื่อที่จะแบ่งการทำงานอย่างชัดเจนนะครับก่อนหน้านี้ทางเจ้าที่นะครับ
เขาได้พบอีกจุดหนึ่งที่คาดว่า อาจจะเป็นผู้ รอดชีวิตนะครับ
ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็อยู่ระหว่างทำการค้นหา นะครับ
และเวลาที่มนุษย์คนเราเนี่ยที่จะทนได้ในสภาพอยู่ในแบบนั้นเนี่ยนะครับ
ซึ่งตรงนั้นไม่มีอากาศที่ยังพอมีหายใจอยู่แต่ว่าอ่า
คนที่บาดเจ็บเองแล้วก็อยู่ในนั้นนะครับร่างกายมนุษย์ของคนเราไม่สามารถขาดน้ำได้ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ
ที่เขายังรอดชีวิตตอนนี้ก็คือยังมีอยู่นะครับจาก พี่พี่กู้ภัยเหล่านี้นะครับ
ที่กำลังจะเข้าไปทำงานช่วยเหลือผู้ที่คาดว่ารอดชีวิตออกมานะครับ ก็ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นนะครับ
ไทยรัฐที่ส่งกำลังใจ ให้กับพี่กู้ภัยพี่ทหารพี่ตำรวจ
ทุกท่านทุกนายที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้รวมถึงทีมข่าวไทยรัฐทีวีเอง

เกาะติดสถานการณ์ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่เกิดเหตุใหม่ใหม่เลย
นะครับใครที่ได้ดูทางหน้าจอทัศน์ทีวีก็จะเห็นคุณนิ่มนวลสุพรรณยศเนี่ยนะครับ

แล้วก็เป็นแฟนของไทยรัฐมาได้ทราบกันนะครับอย่างใกล้ชิดเลย
อะนะครับก็ มีคุณเจริญแก้วถือนะอ่าคุณเจริญถือแก้วนะครับ
ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับบอกว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ
นะครับคุณการดานะครับบอกว่าสู้สู้ค่ะพี่พี่กู้ภัย
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ก็มีหลายคอมเมนต์ที่เข้ามา
แสดงความเสียใจนะครับแล้วก็ให้กำลังใจในส่วนของทางเจ้าที่ตำรวจทหารเจ้าที่กู้ภัยที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ตรงจุดนี้นะครับ
สิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับเราก็ได้เจอผู้เสียชีวิตนะครับ
สองรายนะครับจุดแรกเลยเมื่อกี้ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเข้าไปพบเนี่ย
ก็คือตรงจุดที่ อ่าด้านในด้านในนะครับซึ่งอยู่ใกล้ใกล้กับรถแคลนะครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนขับรถแคลนะครับนอนเสียชีวิตอยู่ตรงจุดนั้น
อยู่ใต้แผ่นปูนสักประมาณสองสามชั้นนะครับทางเจ้าที่กู้ภัยก็ทำการ
เคลื่อนย้ายออกมาแล้วก่อนหน้านี้ส่วนอีกจุดหนึ่งล่าสุดที่ได้เห็นภาพกันไปนะครับ
นั่นคือบริเวณข้างตึกตรงบริเวณแผ่นปูนขนาดใหญ่เลยนะครับ
ทางเจ้าที่ก็ได้มีการดึงแผ่นปูนออกไปก่อนหน้านี้
แล้วก็ใช้เครื่องมือขุดเจาะเข้าไปทำการเปิดทางขยายทางให้สามารถนำร่างของผู้ชีวิตออกมาได้เนี่ยนะครับ
จนเป็นผลสำเร็จแล้วก็สามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาได้เป็นผลสำเร็จนะครับ
ข้อมูลอีกสองรายนะครับที่ยังหาไม่พบนั้นนะครับ
ที่เขาบอกมาว่านะครับจะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับ
ยังให้โอกาสนะครับแล้วก็เชื่อว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะครับ
หลายคนคงส่งกำลังใจมาแล้วก็ภาวนานะครับครอบครัวของผู้ที่ติดอยู่ตรงภายใน
ภายใน ภายในซากประหลักหักพังในของอาคารดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ก็จากที่ดูตอนนี้นะครับทางแฟนเพจเองก็นะครับ
คอมเมนต์เลยนะครับก็ส่งกำลังใจมามีทั้งพี่น้องชาวกัมพูชาเองนะครับ
นะครับก็ส่งกำลังใจมาบอกว่าขอให้เหตุการณ์ ผ่านไปด้วยดีนะครับ
ขอบคุณสมาชิกแฟนเพจทางประเทศกัมพูชาด้วยนะครับน่ารักจริงติดตามไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ
คุณ คุณชัยวุฒินะครับบอกว่าขอให้ปลอดภัยแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ตอนนี้ทางสื่อมวลชนเองก็คงยังเกาะติดอยู่ตรงบริเวณจุดนี้นะครับแล้วก็ยังเอาใจช่วย คนที่ติดอยู่ข้างในนะครับ
อย่างที่บอกไปนะครับผู้ที่ติดอยู่ข้างในนั้นนะครับเขายังมีโอกาสอยู่นะครับ
เหตุเพิ่งเกิด ผ่านมาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับคนเราร่างกายของคนเราเนี่ยนะครับ
เชื่อว่าจะขาดน้ำได้ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับหลังจากนี้ก็คงจะเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะครับ
แต่ตอนนี้เหตุการณ์เพิ่งเกิดได้ถึงประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะรอดชีวิตเนี่ย
ถือว่าสูงมากนะครับนี่ก็จะเห็นว่ามีชาวต่างชาตินะครับ
นำสุนัขกู้ภัยเข้ามาทำการสนับสนุนภารกิจการค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์อาคารถล่มภายในซอยสุขุมวิท แปดสิบเจ็ด
เขตพระขนงกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกา
โดยประมาณนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีทางเจ้าที่เนี่ยครับ
เขาเข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ อ่าเป็นผู้บาดเจ็บสองรายที่ที่ที่บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ก็เคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้นะครับ จะเห็นได้ว่าสุนัขที่ รอคำสั่ง นะครับ
ที่จะเข้าไปช่วยเหลือก็อยู่ในอาการในในในขั้นตอนของการพักผ่อนนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ชุดนี้เขาได้ลงไปทำงานค้นหาผู้คาดว่าที่จะรอดชีวิต
ไปแล้วครั้งหนึ่งตอนนี้ก็กลับมาพักผ่อนแล้วก็ส่งชุดของอ่าสมาอ่า
กู้ภัยจิตอาสานะครับสุนัขกู้ภัยจิตอาสาเข้าไปทำงานนะครับ
ซึ่งเป็นชุดทำงานของพี่เล็กพี่ใหญ่นะครับหรือว่าฝันดีฝันเด่น
ดารานักแสดงชื่อดังที่เข้ามาอุทิศตน ในการเป็นจิตอาสาเข้ามาช่วยเหลือทางเจ้าที่
ในการปฏิบัติหน้าที่ ในทุกสถานการณ์ต่างนะครับ
เมื่อเกิดเหตุเพศภัยต่างๆก็จะเห็นว่ามีพี่น้องอาสา เข้ามาช่วยเหลือทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ในช่วงข่าวค่ำนะครับคุณผู้ชมก็ สามารถติดตามรายละเอียดความคืบหน้าได้อีกช่วงหนึ่งนะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีจะให้เห็นกราฟิกโครงสร้างของอาคารตรงนี้นะครับ
ว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับตรงส่วนไหน นะครับ
ก็ในส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะ ให้ติดตาม มีการ อ่า
ความคืบหน้าตรงจุดนี้นะครับ การโยธาและหน่วยปฏิบัติ
ข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นมูลที่นะครับ
กรมป้องกันภัยสังกัดกระทรวงมหาดไทยแล้วทางผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบาลนะครับผู้บังคับการทางทหาร
ทางด้านความมั่นคงได้ประชุมปรึกษาหารือร่วมกันแล้ว
เราจึงได้ประกาศให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ภัยพิบัตินะครับ
โดยทางท่านผู้อำนวยการเขตได้จะเป็นผู้ประกาศนะครับ
ซึ่งต่อไปเนี่ยอำนาจในการเข้าไปจัดการพื้นที่เนี่ย
ก็จะเต็มไม้เต็มมือนะครับมีอำนาจชัดเจน
ในขณะนี้ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือ
ผู้รอดชีวิตและผู้สูญเสียเนี่ย
การดำเนินการแล้วก็การตรวจสอบอยู่ครับ
เรื่องที่สองครับเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการ
กับ เจ้าของอาคารก็ดี กับทางผู้ควบคุมงาน
หรือบริษัทที่เข้ามาลื้อถอนอาคารก็ดีในขณะนี้เนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้เชิญตัวผู้เกี่ยวข้องเนี่ย
ไปที่สถานีตำรวจนะครับซึ่งจากการดูสภาพของที่เกิดเหตุ
แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ขอเรียนอย่างนี้ครับว่า
ทาง ทางสำนักการโยธา
ได้ตรวจสอบหลังจากที่ได้อนุญาตนะครับหรือหรือ
ใช้มาตรา สามสิบเก้า แจ้งครับ ได้แจ้ง
ตอนนี้ทาง เลขาของ
ผู้ว่าการกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้ทำการ
แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับถึงความคืบหน้าที่เกิดขึ้น
มาตรการที่จะเข้าไป ช่วยเหลือค้นหา
ผู้รอดชีวิต รวมถึง การที่จะ
เยียวยาแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือสำหรับครอบครัว
ผู้ที่เสียชีวิตทั้งสองลายในเบื้องต้นที่ ทางเจ้าที่เอง
มีการค้นพบไปก่อนหน้านี้
ทาง ผู้อำนวยการกองอาคารที่มีหน้าที่ควบคุม
อาคารทั้งหมดนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ก็ลงมาดูพื้นที่นะครับลงมาควบคุมการทำงานของเจ้าที่
กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ทางท่านผู้ว่า
กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับก็ได้ส่งเลขานะครับเข้ามา
ดำเนินการเข้ามาติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับตอนนี้
จะเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
ได้ทำการนำเอาเครื่องมือ ขุดเจาะ นะครับ
หรือว่าเครื่องมือเขาเรียกเป็นตัวแยกปูน
ที่จะทำให้ปูนั้นแตกออกมานะครับเพื่อที่จะทำการเปิดทาง
ให้ทางเจ้าที่กู้ภัยนั้นเข้าไปทำการ
ค้นหาผู้รอดชีวิตนะครับอุปกรณ์เครื่องมือหนักต่างนะครับถูกลำเลียงมา
ที่นี่จำนวนมากหลายรูปแบบนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่อยที่สามารถตัดปูนแล้วก็เหล็กเส้น
ต่างให้ขาดออกจากกันเพื่อที่จะทำการเปิดทาง เครื่องมือตัดทาง
หลายชุดนะครับมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับขนเข้ามาที่นี่กันหลายแบบนะครับ แผ่นสีดำๆที่เห็นอยู่ที่ทางเจ้าที่เข้ามานะครับนั่นคือเป็นหมอนที่ใช้ เป่าลมเข้าเป็นไฮดรอลิกเข้าไปนะครับ
ตัวนี้ก็จะมีการกางออกมาเพื่อที่จะขยายช่องให้กว้างขึ้น
ความสามารถพิเศษของ เครื่องมือกู้ภัยต่างในทุกวันนี้ต้องยอมรับว่า ทันสมัย
แล้วก็สามารถนำเข้ามาใช้งานได้อย่างท่วงทีเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นะครับ นะครับเป็น
แผ่นสีดำเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นหมอนลอง นะฮะเพื่อที่จะเข้าสอดเข้าไปในช่องที่แคบ
เมื่อสอดเข้าไปแล้วอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะถูก เติม แรงดันโดยใช้ไฮโดรลิก
หรือว่าในส่วนของลมเนี่ยนะครับหรือว่า ลมเนี่ยนะฮะ บางตัวก็จะเป็นใช้ลมบางตัว
ก็จะเป็นไฮโลลิกนะครับเขาก็เข้าไปทำการเติมอากาศตรงนั้นให้ มีการขยายตัว
หลังจากที่สามารถสอดเจ้าเครื่องมือตัวนี้เข้าไปได้แล้ว
เพื่อที่ทางเจ้าที่เองเนี่ยเขาสามารถเข้าไปทำงานได้อย่างง่ายขึ้น

แป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะภาพมันมืดนะ
อยู่นี่อยู่นี่ โทรศัพท์หนูอะ โทรศัพท์หนูอะนะ อยู่นี่อันนี้ไงโทรศัพท์อยู่นี่
ณตอนนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า สภาพอาคาร
ที่พังถล่มลงมานะฮะโชคดีนะครับ ถือว่าเป็น
คืออาคารเนี่ยนะครับมันพังลงไปข้างในนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าพลิกออกมาด้านนอกเนี่ยนะครับตรงบริเวณถนนจุดนี้
เชื่อว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นคงจะมากกว่านี้ นะครับ
ช่วงที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่ามีประชาชนที่เดินเข้าเดินออกตรงบริเวณจุดนี้
อยู่เหมือนกันนะครับแต่เมื่อได้ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
อาคารล้าวของ อาคารล้าวของตัวตึกเนี่ยนะครับ
ทางประชาชนที่เดินอยู่ในบริเวณระแวกนี้ก็อ่า
ทำการวิ่งหลบกันคนละทิศคนละทางนะครับ
แต่ก็ยังอย่างที่บอกไปนะครับก็จะเห็นว่าแผงปูนที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
มันเอ็นเข้าไปด้านในนะฮะก็อ่า
ความเสียหายก็เกิดในบริเวณเฉพาะในส่วนของตัวตึกเท่านั้นนะครับ
แผ่นปูนไม่ได้เอ็นออกมา ขวางปิดทับถนน
หรือว่าติดกับอาคารตรงนี้นะครับซึ่งเป็นอาคารที่พักอาศัยของประชาชนนะครับ
เปิดเป็นลักษณะอพาร์ตเมนต์ นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งขาสักนิดหนึ่งนะครับ
แป๊บหนึ่งนะฮะ
ตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นสภาพพื้นที่ตรงบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งภาพที่เห็นตรงจุดข้างหน้านี้นะครับ ทางเจ้าที่แบ่งนะครับ
ก็คือเป็นโซนบีนะครับที่เป็นจุด ที่พบผู้เสียชีวิตลายแรก
เมื่อช่วงสายสายนะครับได้มีการนำออกมาแล้วนะครับ
ก็จะเห็นทางเจ้าที่อีกชุดหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ด้านบน นะครับ
ซึ่งจุดนั้นเป็นจุดที่พบรถแมคโครเนี่ยนะฮะขึ้นไปทำงานนะครับ
บอกว่ารถคันนี้นะครับจากสอบถามจากทางชาวบ้านเองเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่ารถแบ็คโฮคันนี้นะครับจอดอยู่ที่ชั้นหกนะฮะ
อยู่ที่ชั้นหกเพื่อที่จะทำการขุดเจาะ นะครับหรือว่าทำงานอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ
แต่ในระหว่างนั้นเองนะครับอาคารก็ซุดตัวลงมานะครับ
ทำให้คนที่อยู่ในระแวกตรงจุดนี้ก็ต่างวิ่งหนีตายกันโอละหมาดนะครับ
ณตอนนี้ทางเจ้าที่ก็ยังคงมีความหวังนะครับว่าจะพบผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
ก็จะให้เห็นภาพซูมเข้าไปใกล้ใกล้นะครับ
เนื่องจากว่าตรงจุดนั้นหากว่าทีมข่าวเข้าไปเนี่ยนะครับอ่า
ซึ่งทางเจ้าที่ไม่ได้ยั่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็คงจะไม่เข้าไปนะครับ
เพราะว่า อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นมาได้นะครับ
จากว่าเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการป้องกันตัวนะครับ
เห็นว่าทางเจ้าที่เนี่ยครับเขาสวมหมวกนิรภัยนะครับ
หรือหมวกสำหรับใช้ในงานกู้ภัยกันทุกนายนะครับ
ซึ่งตรงจุดนั้นเองเนี่ยนะครับ ก็จะ อนุญาตให้เพียงชุดค้นหาที่เข้าไปทำงานตรงจุดนั้น

ตอนนี้ทางพี่ทหารนะครับก็มีการประชาสัมพันธ์ออกทางเครื่องขยายเสียงนะครับ
บอกว่ารถ ที่จอดอยู่ภายในซอยนี้นะครับทั้งทั้งรถชาวบ้านเอง
ทางรถผู้สื่อข่าวเองที่จอดอยู่ตรงบริเวณจุดนั้นนะครับก็ขอขอบคุณ
เคลื่อนย้ายออก ต่อ จางต่ออยู่ในตรงบริเวณจุดนี้นะครับ
เพื่อที่จะนำรถเคนนั้นเข้ามา ทำการยก แผ่นปูนขนาดใหญ่นะครับ
เนื่องจากว่าต้องใช้ เครื่องมือหนักเข้ามา
ทำการสนับสนุนในจุดเกิดเหตุหลายอย่างนะครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาตรงบริเวณจุด ช่วงแถวแถวพระขนงนะครับ
ตั้งแต่ตรงข้ามปากซอยสุวิทห้าสิบไล่มาเลยทิศทางที่จะมุ่งหน้าไปทางแยกบางนาเนี่ยนะครับ
ผ่านมาตรงปากซอย สุขุมวิทแปดสิบเจ็ด แปดสิบเก้าเนี่ยนะครับ
ก็จะเจอกับสภาพปัญหารถชะลอตัวนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าด้านหน้าเองก็มีรถของทางเจ้าที่บางส่วนนะครับ
จอดอยู่ตรงบริเวณจุดนั้นนะครับก็ผ่านตรงจุดนี้ไปนะครับ
คาดว่าจะใช้งานได้ดีนะครับแต่ตรงถึงจุดนี้อาจจะชะลอตัวสักนิดหนึ่งนะครับ
ก็ อดทนกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ
จากว่าทางเจ้าที่ก็เร่งที่จะทำการ ทำงานกันอย่างสุดความสามารถนะครับ
จะเห็นได้ว่านะครับสิ่งที่เรามองเห็นในขณะนี้นะครับ
ช่วงบริเวณ ช่วงกลางของตัวตึกเนี่ยนะฮะ
ช่วงกลางของตัวตึกเนี่ยถล่มลงมานะครับตั้งแต่ชั้นหกลงมาเลย
มาจนถึงชั้นหนึ่งเลยนะครับ แต่สิ่งที่ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ
ก็คือตรงจุด เป็นในส่วนของคาดว่าน่าจะเป็นช่วงของโพงลิฟต์นะครับ
ช่วงช่วงช่วงนี้นะครับซึ่งแต่ละตึกเนี่ยนะครับ
ช่วงของโครงลิฟต์เนี่ยจะถูกออกแบบมาให้แข็งแรงที่สุดเพื่อที่จะรับน้ำหนักนะครับ
แต่ก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นนะฮะอย่าง ประเภทเดียวกันเลย
อย่างอย่างที่คลองหกเองนะครับก็จะเห็นว่าพงลิฟ
โครงโครงที่ใช้เป็น ลิฟต์เนี่ยนะครับก็ไม่ได้พังทลายลงมา
เดี๋ยวทีมข่าวขออนุญาตย้าย พื้นที่พื้นที่ในการตั้งกล้องสักนิดหนึ่งนะครับ
ที่จะได้เห็นภาพการทำงานชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ครบถ้วนมากขึ้นนะครับ

ตอนนี้ดูเหมือนจะมี ฝนปล่อยลงมาเล็กน้อยนะครับ
ส่วนตรงจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็น
อ่าทางขึ้นสำหรับที่จะขึ้นไปลานจอดรถนะครับ
ตรงส่วนนี้นะครับที่จะเป็น อ่า
ก็ไม่ได้รับความเสียหายนะครับตรงจุดนี้ในส่วนของที่จะเป็นทางขึ้นไป
ยังลานจอดรถ ภายในตัวอาคารดังกล่าวนะครับ
ตอนนี้ชุดกู้ภัย นะครับในส่วนของ สุนัขกู้ภัยจิตอาสานะครับ
ก็เข้าไป ทำการค้นหาในบริเวณโซนเอนะครับ
ซึ่ง ตรงโซนเอก่อนหน้านี้นะครับทางเจ้าที่ได้พบผู้เสียชีวิต
หนึ่งรายอยู่ตรงบริเวณจุดนั้นแล้วก็ห่างกันไปนะครับ
อีกจุดหนึ่งนะครับที่คาดว่าน่าจะพบผู้รอดชีวิต
ตรงอยู่ตรงจุดนั้น ก็
ทุ่มอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ในตอนนี้
นะครับทาง ช่างภาพแล้ว

ครับก็ อยู่ใน นอก อ่า

เชือกกั้นที่ จะเป็นตัว

ไปถึงอาจจะ ทำให้เจ้าที่

ได้สะดวกนะครับ ก่อนหน้านี้
ดูเหมือนจะมีฝน โปรย

นะครับแต่ว่าก็ ตกลงมานิดเดียว นะครับ แต่

จะเป็นอุปสรรคในการของทาง

ให้ โครงของตัวตึก

ว่า น้ำที่ตกลงมา

แต่ว่าก็ถือว่าอากาศยัง

มาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามี
ทางเจ้าที่กู้ภัยในส่วนต่างเนี่ย
ก็ รอเพื่อที่จะสับเปลี่ยนกำลังเข้าไปด้านใน
รวมถึงพี่ทหารเองก็ได้นำกำลังเข้ามา
สนับสนุนนะครับในส่วนของในเรื่องของการที่จะ
สแกนคนที่ไม่เกี่ยวข้อง

รวมถึงก่อนหน้านี้มีการประชาสัมพันธ์
ขอความร่วมมือนะครับในรถ ที่จอดอยู่ในซอยแห่งนี้นะครับ
ว่าจะเป็นรถของชาวบ้านเองรถของทางเจ้าที่เอง

ก็ ต้องเคลื่อนย้ายออกไปในซอยตรงจุดนี้นะครับ
เนื่องจากว่าจะทำการนำรถเคนขนาดใหญ่

ทั้งตรงในซอยจุดนี้เป็นซอยที่แคบเองนะครับ
รถยนต์เนี่ยสามารถ วิ่งสวนกันได้เท่านั้นเองนะครับ
ถ้าเกิดเป็นรถที่มีขนาดใหญ่ก็ ไม่สามารถวิ่งสวนได้นะครับ
ในซอยแห่งนี้ก็เป็นซอยที่ ไม่ใหญ่มากเป็นซอยแคบนะครับ
ก็จะเห็นหน่วยงานต่างเนี่ยนะครับเข้ามานะครับ
ว่าจะเป็นทาง กระทรวงสาธารณสุขของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
ก็ เข้ามาแจกจ่ายผ้าปิดจมูกให้กับ ทางเจ้าที่รวมถึงผู้สื่อข่าว
แล้วก็ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ

เนื่องจากว่าเศษฝุ่นที่อาจจะ ออกมาตรงบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมาก นะฮะ
ในตรงส่วนของในซอยตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็มีทั้ง ที่พักอาศัยนะครับ
รวมถึงโรงเรียนก็อยู่ใกล้เคียงตรงบริเวณจุดนี้นะฮะ
ก็จะเห็นได้ว่ามีทางเจ้าที่นะครับเขาก็ใส่ หน้ากากนะครับเพื่อที่จะปิดจมูกนะฮะ
จากว่าเกรงว่า เศษฝุ่นต่างที่ มีการเคลื่อนย้าย
หรือว่ามีการเข้าไปทำการขุดเจาะหรือว่าทำการเคลื่อนย้ายในส่วนต่าง
ก็อาจจะมีเศษฝุ่น กระจายออกมาด้านนอกนะครับก็ทำให้เจ้าที่กู้ภัยนั้น
ขออภัยครับทำให้เจ้าที่กระทรวงสาธารณสุขนั้นต้องเข้ามาทำการแจกจ่าย หน้ากากอนามัย
เพื่อที่จะ ป้องกัน ฝุ่นควันที่อาจจะเกิดขึ้นในตรงจุดเกิดเหตุนี้นะครับ
เพื่อที่จะป้องกันฝุ่นควันที่อาจจะเกิดขึ้นในตรงจุดเกิดเหตุเนี้ยนะครับ
นี้ทางเจ้าที่ กู้ภัยของกรุงเทพมหานคร
หรือว่าที่เราเห็นก็คือเป็น นักดับเพลิงนะครับ
ที่ถูกฝึกขึ้นมาให้ทำงานด้านกู้ภัยได้เหมือนกัน
ก็นำกำลังเข้าไปที่จะค้นหาผู้ที่คาดว่าจะรอดชีวิต
อยู่ตรงบริเวณจุดนี้นะครับ
ตอนนี้ทางทีมงานของสุนัขเคนายหรือว่าทีมสุนัขกู้ภัยเนี่ยครับก็มีการประเมิน นะครับหลายๆจุดด้วยกันที่คาดว่า จะมีผู้รอดชีวิตหลงเหลืออยู่

ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางตำรวจเองเนี่ยนะครับ

คนงานที่กำลังทำงานอยู่เนี่ยนะครับ อ่าหลังจากเกิดเหตุนะครับ
วิศวกรเองผู้ที่ควบคุมในการลื้อถอนอาคารเอง
ตอนแรกเนี่ยเหมือนยังอยู่นะครับแต่พอหลังหลังเนี่ยนะครับ
ที่บอกว่าหายตัวไปแล้วนะครับคาดว่าตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวมา
เพื่อที่จะทำการสอบสวนในส่วนของ ผู้ที่ทำการควบคุมทำการลื้อถอน
หรือว่าวิศวกรในการควบคุม หรือถอนเนี่ยนะครับ
อย่างที่บอกไปตอนแรกเนี่ยที่ทีมข่าวมาถึงเนี่ยนะฮะก็ยังยังพบว่าอยู่อยู่นะครับ
แต่ว่า ตอนนี้ก็คือเห็นบอกว่าเจ้าที่บอกว่าผู้ควบคุมอาคารในช่วงที่มีการลื้อถอนเนี่ย
ได้ได้หายตัวไปนะครับคาดว่าอยู่ระหว่างทำการเชิญตัวมา
ทำการสอบถามข้อมูลนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จนทำให้เกิดเหตุสลด มีผู้เสียชีวิตเบื้องต้นแล้วสองราย
ที่มีการค้นพบไปก่อนหน้านี้นะครับ
นี่นะครับจะเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องมือชนิดพิเศษนะครับ
ซึ่งเป็นลักษณะถ้าถ้าเราเคยเห็นไอ้ตัวพ่น
เป็นตัวตัดเหล็กที่เขาใช้แก๊สพ่นนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องมือ
ชนิดพิเศษนะครับที่เข้าไป ทำการตัดเหล็ก
แล้วก็ส่วนที่เป็นหูฟังนะครับเจ้าที่ใช้เป็นเครื่องมือพิเศษ
เพื่อที่จะ ฟังเสียงนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ
หรือว่าผู้ที่รอดชีวิตอาจจะกำลังร้องขอความช่วยเหลืออยู่ด้านล่างนะครับ
เครื่องมือตัวนี้นะครับก็จะสามารถได้ยินเสียง
คนที่ร้องขอความช่วยเหลืออยู่ด้านล่างได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกเครื่องมือพิเศษชนิดหนึ่งที่
หน่วยงานของกรุงเทพมหานครนั้นได้นำมาปฏิบัติหน้าที่ในการค้นหาผู้รอดชีวิต
นะครับผู้ที่คาดว่าจะรอดชีวิตในเหตุการณ์อาคารถล่มภายในซอยสุขุมวิท แปดสิบเจ็ด
ซึ่งเหตุการณ์ที่ บอกไปนะครับก็เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อเวลาเก้านาฬิกาที่ผ่านมาของวันนี้ นะครับ
จนกระทั่งเวลาเล่วงเลยมาถึงประมาณสักสี่ชั่วโมงกว่าเกือบห้าชั่วโมงแล้วนะครับ
ที่ก็ยังคงทำงานยังคงปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเข้มแข็ง
เพื่อที่จะให้โอกาสนะครับหรือ ในการพูดที่จะ
ความคาดหวังนะครับที่จะพบผู้รอดชีวิต นั้นยังคงมีสูงอยู่ นะครับ
ข้อมูลในช่วงแรกเนี่ยนะครับที่ทีมข่าวได้รับจากทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่ามีผู้ติดอยู่ภายในเนี่ยสี่ลาย นะครับทั้งหมดเนี่ยสี่ลายนะครับ

พบว่า อ่ามีการนำเอาออกมาแล้วหนึ่งรายตรงบริเวณแม็กตรงที่จอดเอ่อ
แคลอยู่บริเวณช่วงกลางตึกนะครับแล้วก็ล่าสุดก็นำออกมาอีกหนึ่งลาย
เท่ากับตอนนี้ ได้นำร่างของผู้เสียชีวิต ที่พบในเบื้องต้นแล้วสองรายนะครับ
ส่วนอีกสองรายนะครับเจ้าที่ยังคงหวังว่าเขาจะยังมีชีวิตรอด
คงต้องช่วยภาวนาแล้วก็เอาใจช่วยทางเจ้าที่กู้ภัยนะครับ
แล้วก็ส่งกำลังใจไป ให้กับผู้ที่คาดว่ายังรอดชีวิตอยู่
นั้นสามารถออกมาจากซากปรักหักพังภายในอาคารแห่งนี้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ก็จะเห็นว่า ด้านข้างเนี่ยนะครับก็จะมี รั้วสังกษีนะครับ
ซึ่งสูงประมาณสักเกือบเกือบสามถึงสี่เมตร นะครับกั้นอยู่ นะครับ
จากว่าก่อนหน้านี้อาคารแห่งนี้นะครับ
มีการก่อสร้างเสร็จไปแล้วนะครับแต่ว่าทางเจ้าของอาคารเนี่ยนะครับ
ได้มีการขออนุญาตกับทางสำนักงานเขตเพื่อที่จะทำการปรับปรุง ใหม่อีกรอบหนึ่ง
นะครับแต่ว่า ทางสำนักเขตก็อนุญาตให้ทำการปรับปรุงไปตามระเบียบนะครับ
แต่ว่าดำเนินการมาเรื่อยดำเนินงานมาเรื่อยนะครับ
ก็มี ประชาชน ร้องเรียนว่า ในช่วงที่ระหว่างคนงานที่กำลัง ปรับปรุง นะฮะ
ตรงจุดนี้เนี่ยครับก็มีพวกเศษปูนหรือว่า ขุ่นฟัน
รอยออกมาจาก ภายในสถานที่ก่อสร้างทำให้เกิดผลกระทบ กับผู้ที่อยู่อาศัย
โดยรอบตรงบริเวณจุดนี้นะครับก็ประชาชนเขาก็ร้องเรียนไปที่สำนักงานเขตสำนักงานเขต
ก็เลยทำการระงับ ในการ ต่อเติมปรับปรุงนะฮะ
แต่ว่าจนกระทั่ง มาเกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้นะฮะ
อย่างที่สื่อมวลชนได้นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ
ตัวอาคารนะครับจะคล้ายคล้ายกันนะฮะ
เหตุการณ์อาคารถล่ม ที่คลองหก จังหวัดประทุมธานีเนี่ยนะครับ
ซึ่งตอนนั้น ทางคนงานเนี่ยได้ขึ้น ไปเทปูนเพื่อที่จะเร่งทำการก่อสร้าง
นะครับแต่ว่าปูนเนี่ยยังไม่แห้งก็เลยทำการเทซ้ำไปเรื่อยเรื่อย
จนทำให้โครงสร้างเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วก็ปูนยังไม่เกาะติดกัน
ก็ทำให้อาคารดังกล่าวนั้นถล่มลงมา แต่ว่า ในส่วนของอาคารตรงนี้นะครับ
ความชัดเจนอย่างไรที่เกิดขึ้นก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ว่าสาเหตุที่ อาคารได้ถล่มลงมาเนี่ยนะครับ
เกิดจากสาเหตุอะไรก็คงต้องรอ รายละเอียดจากผู้รู้นะครับหรือทาง
กรมโยธาของกรุงเทพมหานครเข้ามาตรวจสอบ อย่างละเอียดอีกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะภายในวันสองวันนี้คงจะทราบผลนะครับ
แต่ว่าในตอนนี้สิ่งที่จะต้องทำอย่างเร่งด่วน
ก็คือในการค้นหาผู้ที่คาดว่าจะรอดชีวิตที่ยังคงติดอยู่ภายในนี้นะครับ
ก็ยังเอาใจช่วยนะครับคนที่คาดว่ายังรอดชีวิตอยู่
ตอนนี้ทางรถเคนขนาดใหญ่ก็ยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ
เนื่องจากว่า อาจจะต้องเจอกับสภาพการจราจรที่ติดขัดนะฮะ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาช่วงบริเวณถนนสุขุมวิทนะครับ
ช่วงสุขุมวิทแปดสิบเจ็ดนะครับ
ก็คงจะต้องเจอกับการจราจรที่ชะลอตัวกันสักนิด
เนื่องจากว่า ข่าวได้แพร่สะพัดออกไปนะครับ
คนที่ผ่านไปผ่านมาตรงบริเวณจุดนี้ก็อาจจะหยุดมองนะครับ
ขอความกรุณาหรือว่าขออนุเคราะห์เมื่อผ่านตรงจุดนี้ไปก็อย่าจอด
หรือว่าชะลอตัวนะครับเนื่องจากว่าจะทำให้สภาพการจราจร
ที่ ติดขัดแล้วก็เป็นผลกระทบตรงในวงกว้างได้นะครับ
ก็ขอความกรุณาด้วยนะครับใครที่ผ่านผ่านมาตรงจุดนี้ก็อย่าจอดดูเนาะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมสามารถติดตามนะครับรายละเอียดทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ

ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์กันอย่างตลอดนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นใหม่ๆเลยจนถึงขนาดนี้เวลาได้ล่วงเลยผ่านไป สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นะครับ เข้มแข็งเหมือนกับทางทีมกู้ภัยที่ทำงานกันอย่างเข้มแข็ง นะครับเพื่อที่จะ เข้าไปทำการ
เหลือผู้ที่คาดว่ายังรอดชีวิตนะครับ เชื่อว่า ถ้าคนที่รอดชีวิตเนี่ยนะครับตอนนี้เขายังมีโอกาสที่จะรอดอยู่ นะครับเนื่องจากว่าเหตุการณ์เพิ่งเกิดได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะครับเชื่อว่า จะขาดน้ำ ได้ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงหากเกินสี่สิบแปดชั่วโมงนั้นจะเข้าสู่ขั้นวิกฤตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทางเจ้าที่ทีมกู้ภัย
จะต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือ ทำงานแข่งกับเวลานะครับเนื่องจากว่าโอกาสที่ยังรอดชีวิตนั้นยังคงมีสูงอยู่ในตอนนี้นะครับ
ตอนนี้รถเคนขนาดใหญ่ของกรุงเทพมหานครนะครับได้เดินทางมาถึงจุดจุดเกิดเหตุแล้วนะครับซึ่งรถเคนชนิดนี้นะครับสามารถ

เดินทางเข้ามาในซอยแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นการทำงานของเจ้าที่ กันมากขึ้นนะฮะเนื่องจากว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางเจ้าที่ได้เข้าไปปรับแผน หลังจากที่ส่งทีมกู้ภัยเข้าไปทำงานมาแล้วในช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็มาวางแผนกันใหม่ มาประชุมกันใหม่นะครับแล้วก็ได้ข้อสรุปมาว่านะครับจะต้องใช้

ไปยังกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสองรายในเบื้องต้นด้วยที่มีการพบ ไปก่อนหน้านี้ นะครับทางทีมข่าวเองทางสมาชิกแฟนเพจ ไทยรัฐทีวีเองนะครับก็ส่งข้อความมาแสดงความเสียใจกันหลายท่านก็ต้องขอบคุณในความแสดงความเสียใจด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราได้เห็นจากคอมเมนต์นะครับแฟนเพจ ไทยรัฐทีวีแฟน
เพจไทยรัฐของเรานะฮะส่งเข้ามาอย่างล้นหลามนั่นก็คือการให้กำลังใจในส่วนของพี่ๆกู้ภัยทางเจ้าที่กรุงเทพมหานครที่ทำงานกันอย่างเข้มแข็งและก็อย่างสุดความสามารถเพื่อที่ จะเร่งทำการค้นหาผู้ที่คาดว่าจะรอดชีวิตซึ่งติดอยู่ภายในอาคารแห่งนี้นะครับ
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมทางแฟนเพจไทยรัฐนะครับ ก็ยังไม่ทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวผมและทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยครับก็จะเท้าความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงแรกกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ก็ได้รับแจ้งเหตุอาคารถล่ม
นะฮะก็รับแจ้งว่ามีอาคารทรุดตัวทางเจ้าที่ของ ดับเพลิงพระโขนงเนี่ยก็เข้ามาทำการตรวจสอบก็ว่า
ก็พบว่าเกิดเหตุขึ้นจริงนะครับจากนั้นก็ได้มีการร้องขอ นะครับ
หน่วยงานต่างหน่วยงานข้างเคียงให้เข้ามาสนับสนุน
ให้เข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลือ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเข้ามาถึงแล้วเนี่ยนะครับ
ก็พบผู้บาดเจ็บที่วิ่งออกมาได้เนี่ยนะครับเพิ่งบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยสองลาย
นะครับเป็นหญิงหนึ่งลายชายหนึ่งลายก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
นะฮะส่วนข้อมูลที่ทางเจ้าหน้าที่ได้รับ
ในเวลาต่อมานั่นก็คือมีผู้ติดค้างอยู่ในอาคารแห่งนี้
สี่รายด้วยกัน นะฮะ มีผู้ติดค้างอยู่ภายในอาคารนี้สี่คนด้วยกัน
นะครับก็เข้าไปตรวจสอบตรงจุดแรก นะฮะ
ภาพที่เราเห็นนะฮะก็คือตรงกลางเลยนะฮะ
จะเห็นว่ามีรถแคลเนี่ยอยู่ในสภาพพลิกคว่ำอยู่นะฮะ
ตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับทางเจ้าที่เองพบผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายหนึ่งราย
นะครับยังไม่ทราบว่าเป็นคนงาน ที่ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนใดนะครับ
แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นคนขับรถแคลแหละนะฮะที่อยู่ตรงบริเวณจุดนั้น
ก็พบผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ตรงจุดนั้นหนึ่งลายก่อน
ก็เคลื่อนย้ายออกมานะฮะ ต่อมาสักเวลาสักประมาณเกือบเกือบชั่วโมง
นะครับเจ้าที่ก็ ได้รับแจ้งจากทีมเคนายนะครับ
หลังจากส่งสุนัขกู้ภัยเข้าไปดมกลิ่นไปตรวจสอบ แล้วนะครับ
ก็ส่งสัญญาณมาบอกว่าตรงบริเวณโซน A เนี่ยนะครับเขาพบ ตอนแรกเขา
ปักทงกันก่อนว่าเป็นผู้รอดชีวิตนะครับก็ทำการค้นหาค้นหาไปเรื่อย
พบตรงจุดนี้ แล้วก็ไปเจอ สรุปแล้วเป็นผู้เสียชีวิตนะครับ
เท่ากับสองราย นะครับตอนนี้เท่ากับพบผู้เสียชีวิตแล้วสองราย
ส่วนอีกสองรายนะครับเจ้าที่ยังคงคาดหวังว่าเขาจะยังเป็นผู้รอดชีวิต
ณตอนนี้นะครับ ก็ยังไงก็เอาใจช่วยด้วยกันแล้วกันนะครับ
สำหรับทีมพี่พี่กู้ภัยเองแล้วก็ขอแสดงความเสียใจ นะครับ
สำหรับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับเดี๋ยวตอนนี้ ทางผมเองนะครับ
เศรษฐาโสรินนะครับเป็นผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
ก็คงจะต้อง ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวสามารถติดตามรายละเอียด
นะครับสภาพอาคาร ภาพ immersive ที่จะนำเสนอในช่วงของเย็นนี้
เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นชัดเจนมากขึ้นว่าอาคารแบบนี้นะครับ
อ่ามีลักษณะแบบใดมีกี่ชั้นนะฮะก็สามารถติดตามได้ในข่าวค่ำ
ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาที่นี่
ให้กับพี่กู้ภัยรวมไปถึงทีมข่าวทะละทีวีของเราทุกคนด้วยนะครับ
วันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ